ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าการเข้มงวดปราบปรามผู้มีอิทธิพลในช่วงนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำประชามติมติที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังยืนยันด้วยว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีสมาชิกวุฒิสภาสัญหา
ในช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศเพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองที่ยังไม่จบสิ้นนะครับ
ส่วนในเรื่องของปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ได้เป็นห่วงนะครับเพราะถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้ลบหลู่แล้วก็จะสวดมนต์ตั้งใจทำความดีไม่โมโหใครนะครับ
แต่อาจจะมีบางกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการเมืองบ้าง

ส่วนการแก้ไขรัฐมนูลนายกรัฐมนตรีระบุนะครับ
เห็นด้วยที่จะให้มีสวสัญหาในช่วงเปลี่ยนผ่าน
แต่ไม่ควรให้มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งการพูดคุยกับแม่น้ำสี่สายเมื่อวานนี้
ก็เป็นการหารือกันว่าที่ผ่านมาบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้น
และความขัดแย้งเหล่านั้นจบลงหรือยัง

แต่ท่านลองคำนึงถึงว่า มันจบหรือยังอะ

พร้อมที่จะร่วมมือการเดินหน้าประเทศหรือยัง
ถ้าตอบได้ว่าพร้อมแล้วบอกผมมา

ใครมั่นใจจะรับรองแทนเขาบ้าง เพราะวันนี้ยัง
ทุกอย่างก็ยังตีกันอยู่แบบนี้ทุกวัน

ยังขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าน่าจะแค่ไหนนะ
โดยให้สารดีกาชี้ขาดกรณีนักการเมือง องค์กรอิสระ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงแทน
พร้อมทั้งให้ที่ประชุมร่วมกันของประมุขสามอำนาจอธิปไตยร่วมกับประมุขศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุดและองค์กรอิสระ
ชี้ขาดในกรณีที่ประเทศเกิดวิกฤตหาทางออกไม่ได้
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทที่ไม่เข้าร่วมประชุมแม่น้ำห้าสายว่า
นายมีชัยไม่มาก็ดีแล้วแต่ส่วนตัวยังสนิทสนมและเข้าใจกันดีอยู่
เช่นเดียวกับข่าวขัดแย้งกับประธานองคมนตรีก็ไม่เป็นความจริง
ตำรวจออกหมายเรียกพลเรือเอกพระจุลตามประทีปก็เพราะทำความผิด
ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์แชทไลน์อ้างถึงนายทหารยศพลเอกซื้อขายตำแหน่งตำรวจ
ซึ่งเชื่อว่าพลเอกเปรมตินสุรานนท์เข้าใจในเรื่องนี้ดีครับ